ทีมข่าวของเราก็เลยอยากรู้อะค่ะ
ว่าเวลารีวิวสินค้าในโลกโซเชียลของดาราแต่ละคนเนี่ย
เขาได้ค่าตัวกันเยอะขนาดไหน

คือเขาก็แบ่งเกรดนะคะ

เราไปถามแหล่งข่าวที่เป็นผู้จัดการของศิลปินดารา
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐน่ะนะคะ
คือต้องดังมีผลงานละครปีนึงเนี่ยสองสามเรื่อง
ก็จะได้ค่าตัวเยอะอะเวลารีวิวสินค้าค่ะ ครับ
ก็บางคนได้เป็นแสนอะแสนสองแสนอะไรอย่างนี้ก็มีนะ
ต่อหนึ่งการลงรีวิวอะนะคะ
เป็นที่รู้จักส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกลุ่มดาวรุ่งอะค่ะ
ยอดคนติดตามหนึ่งล้านถึงสามล้าน

ค่าจ้างเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทไปจนถึงหลักแสนบาทนะคะ
ถ้าเป็นสินค้าที่ต้องการเรียกคนเยอะก็สามารถอัพค่าตัวได้
แสนก็มีสามแสนก็มีถึงกันต่อการลงหนึ่งครั้งนะ
ที่เป็นที่รู้จักแต่อาจจะไม่ได้มีผลงานหน้าจอ
แต่มีข่าวอยู่ในกระแส
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มรองที่ถูกเลือกใช้
ก็กระจายความนิยมไปสู่ประชาชนโดยรอบมากยิ่งขึ้น
ค่าจ้างต่อการลงรูปรีวิวหนึ่งรูป สามหมื่น บาทไปจนถึง ห้าหมื่น บาท
แต่ถ้าเป็นคลิป เป็นภาพวิดีโอเคลื่อนไหวอะค่ะครับ
ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะ สองสาม เท่านะคะ
ขึ้นอยู่กับข้อตกลงและความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ย
นี่คือกรณีผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ
โฆษณาทางโทรทัศน์ที่ท่านเห็นอย่างนั้น
ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้คือพวกสังคมออนไลน์
เดี๋ยวนี้เนี่ยการโฆษณาเขานิยม
นิยมโลกออนไลน์มากกว่าทางโทรทัศน์ซะด้วยซ้ำ
ศิลปินก็ได้ค่าตัวเยอะต่อหนึ่งรีวิวหนึ่งสินค้านะคะ

ถ้าเรารับเขาครั้งหนึ่งแล้วมันต้องอยู่ในสังคมออนไลน์ของเรานานขนาดไหน
เพราะถ้าโพสต์แล้วคือมันอยู่ตลอดถูกต้องไหม
เขาก็จะมีข้อกำหนดตกลงกับลูกค้าว่า

ครึ่งเดือนได้ไหมเดือนหนึ่งได้ไหมแล้วก็ลบรูป

แล้วแต่ตกลงเนี่ยก็ตกลงกันไปกับลูกค้าค่ะ
ไม่มีใครยอมให้อยู่ตลอดไปนาน
ทั้งปีทั้งชาติ ไม่ได้หรอกทั้งปีทั้งชาติจะเรียกค่าตัวเท่าไหร่ล่ะตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ใช่แต่เขาว่ากันว่าคือถ้าเกิดเป็นนางเอกพระนางดังๆแบบเบอร์ต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลง
เขาจะไม่ค่อยรับรีวิวสินค้าเนี่ยก็จริงแล้วก็ต้องดูนะคะการตัดสินใจเลือกเนี่ย
ต้องดูโปรดักต์ดูส่วนประกอบอะไรต่าง
ให้ละเอียดรอบครอบไม่งั้นก็จะตกเป็นศิลปิน
ต้องไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน